สวัสดีครับ ผมเจ๋งหมื่นเจ็ด
ใช่ครับเงินเดือนผมยังเท่าเดิม
เพิ่มเติมคือเราได้ผู้ว่าคนใหม่มาแล้ว
ซึ่งจากคราวที่แล้วที่ผมบ่นไปเนี่ย
ทางไทยรัฐ พลัส ก็ได้เห็นศักยภาพของการบ่นของผม
จึงให้ผมเนี่ยมาพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าสานนท์
ซึ่งผมก็สงสัยมานานแล้วว่าท่านรองผู้ว่าเนี่ย

และเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะอยากรู้เหมือนกัน

ท่านสานนท์รองผู้ว่าสานนท์

วิ่งตอนเช้าเหมือนผู้ว่าบ้างไหมฮะ

วิ่งเพราะอยากวิ่งเองหรือโดนสั่งให้วิ่งตาม

แล้วใช้ชีวิตแบบทำงานทำงานทำงานแบบเนี้ย

ขอชื่อสามร้านในกรุงเทพที่ชอบกิน

ก็รู้สึกว่ามันต้องจัดการได้ดีกว่านี้

แล้วก็มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองอยู่

ไปร่วมงานเนี่ยมีสิทธิ์เจอคุณสานนท์บ้างไหม

ทักทายได้เลยครับผมไปปกติเจอร้องเรียนบ่อยมาก

อย่างเช่นครั้งที่แล้วไปที่สวนสันติภาพใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเรื่องป้ายรถเมล์ข้างหน้าเนี่ย

เวลาเราไปดนตรีในสวนจะมีผอเขตมาด้วย

หรือว่ามีเรื่องซอยมีมอเตอร์ไซค์สวน

บางคนก็ไม่รู้จักไปแนะนำทาฟี่ฟองดูให้รู้จัก

คือถ้าเรามีข้อมูลว่าที่ไหนมันซ้ำตลอดอะ

ลูกกับภรรยาอยู่จังหวัดเลยใช่ไหมครับ

แล้วทำไมไม่ไปเป็นรองผู้ว่าสานนท์ที่เลยล่ะครับ ผมเป็นคนที่นี่ฮะที่นู่นยังเลือกตั้งไม่ได้ ถ้าหมดวาระแล้วจะยังอยู่กรุงเทพหรือเปล่าครับ สมมุติว่าคุณสานนท์ไม่ได้เป็นรองผู้ว่ากิจ อยู่ครับ
กรรมที่คนชอบกันอยู่เนี่ยจะหายไปไหม ไม่หายจริงๆมันไม่ควรอยู่กับทีมบริหารด้วยผมว่ามันควรจะเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นได้
มากขึ้น จริงต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำเองนะครับ จริงเป็นประชาชนมาอยากมาแสดงออกอยากมาเล่นวง
ดูแลระหว่างวัฒนธรรมกีฬาการท่องเที่ยวห้ามตอบว่าเท่ากันนะเดี๋ยวตีตายเลย โอ้โหวัฒนธรรมกีฬาการท่องเที่ยวครับ

คือจริงๆหน้าที่กทมมันคือการทำคอนเทนต์
ทำเรื่องวัฒนธรรมดูแลวัฒนธรรมที่เป็นต้นทุน
ส่วนการท่องเที่ยวมันสามารถกระตุ้นได้อยู่เสมอ

การดูแลให้วัฒนธรรมมันอยู่ในกทมให้ได้

เป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่มีไอเดียอยากคุยกับคุณสานนท์

ตอนนี้ก็ทักมาที่เพจของกทมได้เลยครับ

มันจะไม่สูญเปล่าเข้ากลีบเมฆไปจริงๆใช่ไหมฮะ

หรือถ้ามันดีอยู่แล้วแล้วทำไมต้องดีกว่านี้อีกอะ
ต่อให้ดีวันนี้พรุ่งนี้ดีกว่าเดิมได้
ขอสักหนึ่งท่าอยากเอาไปทำมีม

ที่จ่าหน้าถึงนายชัชชาติถึงหมด